หนึ่งที่อยุธยานะคะ เพราะที่วัดใหญ่ชัยมงคลเขามีการทำพิธีบวงสรวงพระนเรศวรด้วยค่ะ
วัดนี้ก็วัดดังวัดใหญ่ที่จังหวัดอยุธยานะคะ มีพิธีบวงสรวงสมเด็จพระนเรศวรมหาราชและถวายพระป่าสามัคคี
อุทิศเป็นพระราชกุศลค่ะและในวันสำคัญนะคะก็มีการเวียนเทียนด้วย
งานนี้มีพระครูสิริชัยมงคลรองเจ้าคณะอำเภอพระนครศรีอยุธยาเจ้าอาวาสวัดใหญ่ชัยมงคล
นำพระสงฆ์อุบาสิกามาร่วมเวียนเทียนรอบพระอุโบสถและโบราณสถานเจดีย์พระชัยมงคลนะคะนี่มีการร่ายรำกันอย่างงดงาม
ระหว่างที่ประชาชนแต่งกายนุ่งขาวห่มขาวเดินเวียนเทียนพระท่านก็พรมน้ำมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลกันด้วย
โดยการเวียนเทียนเนี่ยก็เป็นการแสดงออกถึงการเคารพบูชาและเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมสำคัญในช่วงของวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา
ปกติเขาจะให้เดินขึ้นไปด้วยนะข้างบนสูงหน่อยนะแต่ตอนนี้เอาเพื่อความสะดวกเนอะเดินรอบพระอุโบสถด้านล่างนะคะ
ก็ทำแบบนี้สืบทอดกันมายาวนานจนถึงปัจจุบัน ซึ่งการเวียนเทียนเนี่ยทำพร้อมๆกันในวัดต่างๆที่จังหวัดอยุธยาคือห้าร้อยวัดเนี่ย
ทำพร้อมกันเลยเวียนเทียนช่วงเวลาเดียวกันก็เป็นการสืบทอดประเพณีอันดีงาม
เพื่อเป็นสิริมงคลแล้วก็ร่วมสร้างบุญกุศลแก่ครอบครัวแต่ละคนกันด้วยนะคะ
มีโอกาสไปกันเพราะว่าอายุทยาเมืองเก่าของเราแต่ก่อนเนี่ย จิตใจอาวรณ์ยังเล่าสู่กันฟัง
อายุทยาแต่ก่อนนี้ยัง ไปต่อไหม จบแล้วค่ะ จบเถอะค่ะ เดี๋ยวจะยาวไปกว่านี้
เป็นวัดที่หลายคนเขาไปกราบไหว้กันเขาเชื่อว่าวัดใหญ่ชัยมงคลตามชื่อเลยนะ
จะทำให้มีโชคมีชัยชนะศัตรูหมู่มารทั้งปวง มีโชคมีชัย
อารมณ์เหมือนกับสมัยก่อนก่อนจะออกศึกก็ต้องมากราบไหว้ที่วัดแห่งนี้
หรือว่าถ้าเกิดไปอายุทยาไปเก้าวัดเลยไหม เออหมอไก่เคยพาไปที่อยุธยาแล้วไปหลายวัดแล้วเหมือนกัน
แต่อยากรู้ว่าถ้าหมอไก่พาไปที่ไหนบ้างเดี๋ยวติดตามในช่วงพิกัดเฮงกันด้วยนะคะ
ใช่แล้วล่ะครับงั้นมาแถวบ้านผมพีชสนุโลก จ้า